คุณผู้ชมเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วก็ทั้งสองท่าน
ช่วยกันตีความกันหน่อยว่าถ้าถือทุเรียนแบบไหนที่เรียกว่าโง่
ที่เรียกว่าฉลาดที่เรียกว่าเสียสละเพราะว่าล่าสุดในโลกออนไลน์ค่ะ
มีการแชร์ภาพบุคคลสำคัญทางการเมืองถือทุเรียนในอิริยาบถต่าง
ท่านแรกคนนี้ก่อนเลยนะคะ ผู้นำคนปัจจุบัน
พลเอกประยุจันทร์โอชาถือแบบนี้คุณผู้ชมคิดว่ายังไง
ส่วนนี้ค่ะสองพี่น้องตระกูลชินวัฒน์คุณยิ่งลักษณ์ชินวัฒน์
คุณทักษิณชินวัฒน์ถือแบบนี้อืม
ส่วนคนที่สี่คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าอนาคตใหม่ถือแบบนี้ท่านว่าอะไร
นี่แหละค่ะชาวเน็ตมีการนำทั้งสี่ภาพเนี่ย
มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
แล้วก็เขียนข้อความก็วิจารณ์กันต่างนานานะคะ
ใครรักใครใครชอบใครก็ตีความในลักษณะเข้าข้างกัน
ใครอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้เข้าข้างหรืออาจจะต่อว่าด้วยซ้ำทีนี้มาดูกันหน่อยชาวเน็ตเขาว่าอะไรกันบ้างเริ่มจากคุณทักษิณก่อนเลยเขาบอกว่าตีความเชิงสัญ
ลักษณ์นะถือทุเรียนแบบนี้คุณทักษิณถือสองลูกสองมือสื่อถึงความโลภ
คุณธนทรคุณธนทรขวามือ
ถือแบบนี้ถือไม่ถนัดสื่อถึงความไม่ถนัด
ไม่มีประสบการณ์ดีแต่สร้างภาพ อืม
มานายกปูอดีตนายกกันหน่อย คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
สื่อถึงความปัญญาอ่อนและสุดท้ายคุณลุงตู่
ทุเรียนลูกใหญ่สื่อถึงความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็มั่นคงนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตเขาก็ว่ากันไป
ทีนี้เราถามคนที่รู้ลึกรู้จริงดีกว่า
ทีมข่าวของเราไปสอบถามผู้รู้ตัวจริงนะคะ
เจ้าของสวนนรงฟาร์มจังหวัดจันทบุรี
จันทบุรีแน่นอนแหล่งปลูกทุเรียน ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านนรงสุภพลเนี่ยก็วิเคราะห์เลยนะ
วิเคราะห์ถึงท่าของการถือทุเรียนทั้งสี่คน
ผู้ใหญ่นรงค์บอกว่าดูภาพแล้วนะดูภาพแล้วนี่ค่ะ
นายกลุงตู่ถ้าถือทุเรียนเนี่ยคล้ายกับคนอุ้มทุเรียน
น้ำจะตำมือง่ายถือแบบนี้คุณดูสิถือแบบนี้
เหมือนอุ้มลูก แต่ค่อนข้างเซฟ
เพราะว่าทุเรียนจะตกจากมือได้ยาก
บอกแบบนี้ ส่วนการถือทุเรียนของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร
เป็นการถือทุเรียนแบบนี้ผู้ใหญ่นรงค์บอกว่า
จับคั่วแบบนี้มันอาจจะไม่แข็งแรงเพราะคั่วเนี่ยมันอาจจะหลุดแล้วทำให้ทุเรียนตกใส่เท้าได้
ซึ่งถามว่าที่ผ่านมามันเคยเกิดเหตุการณ์ไหมมันก็เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ส่วนคนนี้ก็คล้ายกันแต่ว่าเคราะห์ดีมากคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
ทุเรียนลูกเล็ก ลูกเล็กเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าขั้วมันหลุดแล้วมันตกใส่เท้าอาจจะบาดเจ็บเล็กน้อย ลูกเล็ก
แต่ถ้าเกิดจับแบบนี้กับลูกใหญ่อันตรายมาก อันตรายมาก
ส่วนคนสุดท้ายผู้ใหญ่นรงบอกว่านี่ค่ะคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ถ้าถือทุเรียนของคุณธนทรการถือแบบคว่ำมือแล้วก็หยิบทุเรียนขึ้นมาแบบนี้
ไว้ข้างลำตัวผู้ใหญ่นรงบอกว่าอันนี้เป็นท่าท่าถือแค่ชั่วคราว
เพราะว่าเป็นท่าที่ยกทุเรียนขึ้นมาแบบง่ายต้องการถ่ายรูปเท่านั้น
แต่ถ้านานก็อาจจะเมื่อยมือได้ส่วนนี้ค่ะผู้ใหญ่นรงค์บอกว่า
ถ้าถือทุเรียนที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะคะเอาล่ะ
ที่สุดแล้วผู้ใหญ่บอกว่าถือยังไงก็ได้ไม่ให้หนามทุเรียนมันตำมือนะคะ
ถูกถูกคือก็อยากให้มันมองเป็นประเด็นอะไรดราม่าเลยเนอะ
ความจริงมันเป็นประเด็นเล็กน้อยมากเลยนะแต่คนเอามาตีความเรื่องการเมืองกัน
นี่แหละเขาเรียกว่าการตีความเชิงสัญลักษณ์ซิโบริก
อยู่ที่คนจะคิดจะมองจินตนาการแต่ว่าต้องเป็นกลางด้วยนะ ค่ะ